เอามาดูต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ

ต้องบอกเลยว่าต้องเอาใจคุณแม่นิดนึง

แต่ว่าเขาบอกว่าจะทำหลังที่สองแล้วนะ

คุณแม่จะปวดหูนะคะเพราะว่าเขาทำอะไร

เดี๋ยวจัดไปใจป่าสร้างบ้านให้แม่เพิ่มอีกสักหนึ่งหลังไปเลยค่ะ

ไว้สำหรับเผื่อคุณแม่หรือครอบครัวแบบโอเค

คิดไว้ในใจกี่ล้านคะคิดว่า

มันคือทั้งส่วนของกระชากับคุณแม่รวมกัน
ถ้าอยากรู้ราคาผมไปถามแม่อีกทีนึง
ช่วยกันแม่เป็นคน จัดสรรเรื่องงบประมาณทั้งหมด
เราก็มีหน้าที่ทำงานครับผม แม่จะได้สบาย เจ้าของงานทั้งหลายอีวงอีเวนต์ก็จ้างคชาเยอะๆนะคะทำบ้านต้องใช้เงินค่ะ ถูกต้องนะคะ
จะมีการขยายสตูด้วยหรือเปล่านะจ๊ะ ผ่านตัวเป็นเบื้องหลังแบบนี้อ๋อไม่น่างานเยอะ